หนึ่งท่านหนึ่งนักแสดงแล้วก็พิธีกรมากความสามารถค่ะคุณนิน่าค่ะ
วันก่อนนะคะออกงานค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงกับวันที่
ครบรอบเก้าปีที่แต่งงานกับคุณแบงค์พัชรา
อย่างที่ทราบปีที่ผ่านมาเนี่ยสามีเขาโดนมรสุมชีวิตนะ
เพราะว่าตรวจไปเจอเชื้อมะเร็งที่ตับค่ะ
ซึ่งทำให้ทั้งคู่เนี่ยโอ้โหต้องทดสอบพิสูจน์การใช้ชีวิตคู่กันต่อไปนะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่แต่งเนี่ยเขาสัญญาว่าจะดูแลกันทุกสุขนะคะตลอด
กว่าชีวิตจะหาไม่ซึ่งเขาก็โพสต์ว่าโอ้โหจากวันนั้นถึงวันนี้
คุณแบงค์ก็ทำหน้าที่พ่อลูกทั้งสอง
พ่อของลูกทั้งสองคนอย่างดีมากเลยล่ะค่ะ
ไปฟังความรู้สึกของคุณนิน่ากันเลยดีกว่าค่ะ
คืออย่างเมื่อเช้าก็ที่โพสต์ไปก็คือแบบ
ไม่ว่าจะเป็นแบบเวลาที่มีความสุขหรือว่าเวลาที่เราทุกข์
มันพิสูจน์จริงว่าเฮ้ยเราไม่ได้หวั่นไหวเลย
เราเชื่อมากว่าทุกอย่างจะต้องโอเคอย่างที่เคยบอกไปค่ะ
แล้วความเชื่อนั้นมันก็เป็นจริงแล้วมันก็ผ่านไปได้
ก็คือทุกอย่างโอเคโอเคก็คือตัวเนื้อไม่ดีมันก็ไม่มีละ
ส่วนจุดเล็กอื่นมันก็ไม่ได้แบบใหญ่ขึ้น
ต้องใช้ชีวิตระมัดระวังแล้วก็ทานอาหารให้ดีออกกำลังกาย
แล้วก็ต้องมาตรวจทุกๆสามเดือนแบบนี้ไปประมาณปีหนึ่ง ก็เป็นกำลังใจครอบครัวนี้